ไปกันต่อที่จังหวัดอ่างทองนะคะเกิดเหตุศึกแย่งลูกอายุหกขวบกันขึ้นมานะคะ
เมื่อแม่ของเด็กแล้วก็ญาติเนี่ยไปพาลูกจากโรงเรียน
เพื่อที่จะพาไปเลี้ยงอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ
ในขณะเดียวกันปู่แล้วก็ย่าที่เลี้ยงเด็กหกขวบมาไม่ยินยอมนะคะ
ก็ไปที่โรงเรียนด้วยแล้วก็เกิดการแย่งกันตามภาพที่เห็นสุดท้ายทั้ง
หมดต้องไปเจรจากันที่โรงพักเรื่องเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาไล่เรียงสรุปกันให้ฟังแต่ว่าที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพนะคะที่คุณครูเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้ขณะเกิดเหตุ
เมื่อช่วงสายของวันที่ หก พฤศจิกายน
ขณะผู้หญิงเสื้อสีฟ้าอุ้มลูกสาววัยหกขวบ
เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสามออกไปจากโรงเรียนวัดสนามชัยสิทธินุสรณ์
อยู่ในตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
หลังรับแจ้งในตำรวจสภเมืองอ่างทองไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
อยู่ข้างกำแพงโบสถ์วัดสนามชัย
ไปเจอนางสาวนุสราศรีมุกดาอายุสามสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดสกลนคร
อุ้มเด็กหญิงวัยหกขวบอยู่บนตัก
พร้อมกับมีพ่อแล้วก็ญาติพี่น้องยืนป้องกัน
ไม่ให้อีกฝ่ายมาแย่งหลานสาวไป
โดยมีตำรวจปู่แล้วก็ย่าของเด็กสาววัยหกขวบมาเจรจากไกล่เกลี่ยด้วย

เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยแม่เขาทำงานเขาไม่ได้ดูแลเราตลอดรีดผ้าซักผ้าทุกอย่างอยู่กับเราหมดกินอยู่กับเราหมดออกเองหมดทุกอย่างมีเขาช่วยค่าเทอมแค่นั้นเอง แล้วเขาทะเลาะกัน สรุปแล้วหนูจะอยู่กับใครลูกย่าเห็นไหมเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ได้สั่งสอนเลย ตามแล้ว ก็ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะอยู่กับหนูตอนที่อยู่บ้าน ตอนมาที่ยายทีแรกเนี่ยว่าจะอยู่กับแม่แล้วทิ้งทิ้งไป

สภาพจิตใจของเด็กด้วยนะคะค่ะอืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนนะคะ
ไปสอบถามคุณครูโรงเรียนวัดสนามชัยกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น นายกิตติชัยเฉลิมชัด
เล่าค่ะว่าเด็กหญิงวัยหกขวบเนี่ยเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามโดยมีปู่และก็ย่ามาส่งที่โรงเรียน
ทีนี้ช่วงสายเนี่ยแม่ของเด็กคือนางสาวนุสราแล้วก็ญาติพี่น้องถือเอกสารบันทึกข้อความ
มาแจ้งกับทางโรงเรียนว่าต้องการนำตัวเด็กไปอยู่ด้วยที่จังหวัดสกลนคร
จังหวะระหว่างนั้นเนี่ยแม่เด็กก็ได้อุ้มลูกแล้วก็วิ่งหนีออกมาจากโรงเรียนค่ะ
ครูก็วิ่งติดตามออกมาพร้อมกับแจ้งตำรวจก่อนที่ปู่และก็ย่าของเด็กจะมาเจรจาตกลงกัน
นางปุริดากันรัตน์อายุห้าสิบเจ็ดปีย่าของเด็กเนี่ยกล่าวว่านางสาวนุสราได้อยู่กินกับลูกชายตน
แต่ก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วก็มีลูกหนึ่งคนคือหนูน้อยคนนี้
ซึ่งตัวเขาเองก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งหกปีอันนี้ผู้เป็นย่าบอกนะคะ
ต่อมานางสาวนุสราเลิกรากับพ่อเด็กแล้วก็ต้องการนำเด็กไปอยู่ด้วยกัน
ที่จังหวัดสกลนครแต่มีปู่และย่าไม่ยอมให้ไป
ทีนี้ก็พากันไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่โรงพักเมืองอ่างทองนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว อะไปฟังเสียงทั้งย่าแล้วก็อดีตลูกสะใภ้กันหน่อยค่ะ
ที่ว่าตอนที่ว่าเขาพาหนีไปอะ พ่อหนูอะ เพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นอะพ่อหนูไปที่โรงพัก พาหนี หลายคนเห็นอยู่
ไป คุยกับตำรวจที่โรงพักอยู่เขาก็เลยพาขึ้นรถเด็กพาขึ้นรถไป
คือถ้าติดตามมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมคงน่าจะมีคำถามในใจว่า
สุดท้ายสรุปแล้วเนี่ยตกลงกันยังไง เอายังไงนะคะบทสรุป เอายังไง
ก็คือเบื้องต้นตำรวจเนี่ยนะคะเชิญทั้งหมดไปตกลงกันที่โรงพัก
แล้วได้ข้อสรุปเบื้องต้นแบบนี้ค่ะ
ว่าปู่ย่าจะพาหลานเนี่ยกลับบ้านกลับบ้านไปก่อน ครับ
ส่วนแม่เด็กแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยจะต้องไปยื่นทำการฟ้องต่อศาล
ในการเป็นผู้ปกครองเด็กต่อไปนะคะ

เพราะว่าปู่ย่าเขาก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนอะ
ตกลงกันก็ต้องมีเรื่องของข้อกฎหมายมาเกี่ยวข้อง